ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้ผ่านไปแล้ว อันนี้อาจารย์ก็อยากทราบในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ครับ
ว่าทั้ง สิบสอง ราศีดวงดียังไงบ้าง การงานการ เงิน ความรักค่ะ ครับ ครับ
นี่เราก็มาเริ่มที่ราศีเมษก่อน นะครับ

ก็เมษนี่จะเป็นอะไรที่ที่ดีที่สุด หมายถึงว่าปีนี้นะครับ
ที่ดีสุดคือราศีเมษ ก็ก็จะเริ่มจากเมษนะครับ
ราศีเมษภาพรวมของราศีเป็นยังไงบ้างคะ
ภาพรวมก็จะเป็นลักษณะของถ้าเรื่องเกี่ยวกับ การงานการงานการเงินเนี่ย ปีนี้จะดีค่ะ
คือ เรื่องงานเนี่ยอาจจะมีการขยับเขยื้อน นะครับมีการเลื่อนตำแหน่ง
แล้วก็เรื่องการเงินเนี่ยก็หมายถึงว่าเงินจะจะเข้ามาตลอด
แล้วก็มีโอกาสที่จะจะร่ำรวยด้วย แล้วก็เรื่องความรักอะไรเงี้ย
รู้สึกจะ เป็นราศีที่สม สมหวังในทุกเรื่อง นะครับ
โดยเฉพาะเรื่องความรักนะครับ ความรักนี่ก็ก็ดีมากนะครับ
แล้วก็ ถ้าใครจะเปลี่ยนงานเนี่ยก็จะเป็นเป็นช่วงที่ดีที่สุด

ปีนี้ถ้าเทียบกับปีที่แล้วนะครับปีนี้ปีนี้จะ อาจจะมีข้อนิดนึง
เพราะว่ามีเกณฑ์ทางเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็ถ้าดูแล้วก็ไม่ถึงคงไม่ถึงกับใหญ่แบบถึงขั้นรุนแรงมากๆนะครับ
เรื่องความรักก็ ก็เหมือนกัน
ก็จะปีนี้จะจะต้องระวังนิดนึง
เพราะว่าอาจจะพบพบคนที่อาจจะไม่ใช่คู่นะครับ

หรืออาจจะ คนที่รักกันมากๆก็อาจจะมีโอกาสที่ จะทะเลาะกันขัดแย้งกัน

อันนี้อันนี้ก็อันนี้ก็ถือว่าน่าเป็นห่วง

นี้อะค่ะ ปีนี้ถือว่าดีขึ้น
ปีนี้ถ้าเป็น เงินเรื่องการเงินได้ดีขึ้น ที่แล้ว

เพราะว่าอาจจะเหมือนมีการเปลี่ยนแปลงงานอะไรอย่างนี้
ถ้าเปลี่ยนแปลงงานในในปีนี้พฤษภเนี้ย
อาจจะได้งานที่ถ้าเทียบกับงานเดิมเนี่ยนะ

แล้วเหมือนบางทีเนี่ย ดีเสือปะจระเข้ได้นะครับ

ครับ มีวิธีแก้เรื่องงานยังไงดีคะอาจารย์ ถ้า
เรื่องงานนี้ก็ไม่ควรยังไม่ควรเปลี่ยนแปลง

เรียกว่าใช้ความอดทนด้วยไหมคะ ใช่

ราศีพฤษภก็ต้อง อดทนด้วยอดทนมากๆนิดหนึ่ง
ครับ เรามาต่อกันที่ราศีเมถุนค่ะ
เมถุนนี่ปีนี้กลับดี

เพราะว่าอันนี้โดยเฉพาะเรื่องความรัก

แล้วก็ค่อนข้างหวานชื่นนะครับ

แล้วก็มีโอกาสเดินทางค่อนข้างเยอะต่างประเทศเนี่ยนะครับ
เป็นแล้วเงินทองก็เข้ามาค่อนข้างมาก
เพราะฉะนั้นก็เป็นปีที่ถือว่าดีที่สุด

ถ้ามีศัตรูอยู่ก็จะเริ่มเริ่มน้อยลง
แล้วก็เริ่มมาปองดองกัน
หรือถ้ามีคดีความ ก็จะจบลงด้วยชัยชนะนะครับ
การเงินของราศีเมถุนนี่ก็
แต่คนเมถุนนี่ใช้เงินเก่งปกติเนี่ย
เพราะฉะนั้นปีนี้ก็อาจจะยังต้องต้องต้องพยายามเก็บนิดนึง

แต่ก็ รายจ่ายมันก็เยอะมากไปด้วยปีนี้นะครับ
เรื่องงานของราศีเมถุนจะเป็นยังไงบ้างคะในปีในปี หกสาม
ถ้างานเมถุนนี้จะขยับสมมติว่าคนที่รอตำแหน่งอยู่อยู่
นะครับก็จะได้เลื่อนตำแหน่งสูงขึ้น นะครับ
ปีนี้จะดีเกี่ยวกับเรื่องโดยเฉพาะการเงิน
ก็หมายถึงคนที่ลงทุนอะไร เงินทองเยอะๆ

หรือเงินตราต่างประเทศอันนี้จะได้ผลนะครับ
ถ้าจะลงทุนอะไรใหญ่ๆก็ก็ทำได้นะครับ
แล้วก็อีกเรื่องที่ดีก็น่าจะเป็นเรื่องงานด้วย

คนราศีกรกฎเนี่ยจะเปลี่ยนงานปี หกสาม ได้เยอะมากนะครับ

กรกฎเนี่ยก็ให้ระวังเรื่องความรัก
เพราะว่า อาจจะมีซ้อนเข้ามา
พอมีซ้อนเข้ามาอาจจะไปเลือกคนที่ไม่ใช่

เลือกผิดไปก็อาจจะต้อง อาจจะต้องหนักใจในปีถัดไปเรื่อยๆนะครับ

เราไหว้ด้วยด้วยเป็นลักษณะของเป็นเป็นถ้าเรามีไข่ไข่แฝดไข่ไก่ก็ได้ไข่ไข่เป็ดก็ได้นะครับ
อันเนี้ยแล้วก็นำมาสองกอง แล้วก็ไหว้ตอนเที่ยงคืน
ภาพรวมของราศีสิงห์เป็นยังไงบ้างคะ?
ราศีสิงห์ปีนี้ปีนี้ถือว่าอาจจะมีเคราะห์เยอะนิดนึง
เพราะว่าปีนี้อาจจะร้อนขึ้น
หมายถึงด้านอารมณ์นะครับ
อาจจะมีเรื่องงานพอสมควรนะครับ
แต่ว่าส่วนหนึ่งก็จะเกิดจากอารมณ์ที่ร้อน

ตัวเองทำให้งานการเรานั้นไปด้วย

อย่างเช่น ถูกลอตเตอรี่อะไรเงี้ย
หรือการลงทุนหรือซื้อขายทรัพย์สิน

สิ่งก่อสร้างหรืออัญมณีอะไร

อันนี้ อันนี้จะจะได้เงินเยอะ นะครับ ค่ะ ค่ะ
ความรักของราศีสิงห์เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์ ราศีสิงห์นี้ก็ก็
รู้สึกไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ
แล้วก็บางคู่นี้ก็มีโอกาสแต่งงาน นะครับ
โดยเฉพาะคนที่คบกันมานานอันนี้
ปีนี้เหมาะที่จะแต่งงานคนราศีสิงห์นะครับ
ราศีสิงห์มีอะไรที่ต้องห่วงไหมคะ
ที่ห่วงก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับ สุขภาพนิดหนึ่ง
อย่างเช่นอาจจะมีเกี่ยวกับด้าน

หัวใจปอดตับพวกนี้นะครับ
หรืออะไรที่เกี่ยวกับเรื่องไขข้อเรื่องกระดูก
เนี่ยก็จะเป็นกันเยอะขึ้น
ราศีกันนี่ก็จะออกไปกลางๆปีนี้นะครับ
ออกเป็นกลางๆคือ เรื่องงานก็พอได้นะครับ
แต่เรื่องการเงินรู้สึกราศีกันปีนี้จะดีมากๆนะครับ
เรื่องการเงิน หรือกำลังรออะไรข่าวดีเรื่องเงินอยู่

หรือเราจะไปลงทุนไปเกี่ยวกับหยิบยืม
หรือว่าทางสถาบันการเงินอะไรพวกนี้

หรือจะลงทุนใหญ่ๆได้นะครับ

แต่ว่ายังไม่ควรโยกย้ายครั้งใหญ่

อาจจะขยับที่เดิมหรือใกล้ๆที่เดิมครับ

ปีนี้จะพบ แล้วก็อาจจะแต่งงานเร็วได้เลย
หมายถึงว่าอาจจะเจอปุ๊บก็แต่งอะไรเงี้ย

ราศีกันนี่สึกมีอุบัติเหตุเหมือนกัน
แล้วก็อาจจะมีเรื่องคดีความได้

อย่างต่อเนื่องอะไรเงี้ย ปีนี้
ก็ยังคาราคาซังอยู่นะครับ

หรือเจรจากันมันจะจบลงได้นะครับ

ก็ถ้าราศีตุลนี่ถือว่าเป็นอีกราศีหนึ่งที่ที่ดีมากนะครับ
แล้วก็ดีเกือบทุกเรื่องนะครับ

อาจจะมาถึงอาจจะมีโอกาสเงินทองได้ได้จากที่ไกล
อันนี้อันนี้ถือว่าดีนะครับ
ถ้าเรื่องงานก็มีโอกาสขยับเขยื้อนสูงขึ้นนะครับ
หรือบางคนจะไปออกจากงานทั้งหมดแล้วไปลงทุน
อันนี้ก็โอเคปีนี้นะครับ
ครับ ทำได้ทำได้ ใช่ สามารถทำได้ใช่ไหมคะออกจากงานหลักเลย นะคะ
นะครับ แล้วสิ่งที่ต้องเตือนในราศีตุลมีอะไรบ้างไหมคะอาจารย์
ราศีตุลนี่ก็หมายถึงว่าจะเตือนก็
จริงเรื่องความรักก็ดีแต่ว่าอาจจะมีความรักซ้อนขึ้นมา

คนมีครอบครัวแล้วต้องระวังนิดนึง

ราศีพิจิกนี่จะค่อนข้างผิดหวังนิดนึง

งานอาจจะ อาจจะแยกกับงานเดิม

แล้วก็ความรักก็

อาจจะมีคนรักอยู่

หรือมีบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง

ครับ แล้วถ้าเราอยากให้เขาเสริมดวง

พระจันทร์นี่คือขอความรักหรือเปล่าคะ อาจารย์ขอความรัก

จะเรื่องความรักจะจะค่อนข้างอาภัพกว่าเพื่อน
ภาพรวมของราศีพิจิกค่อนข้างน่ากลัวมีเรื่องดีๆเข้ามาให้ เรา เรื่อง ดีๆก็น่าจะ การ

นะไปเที่ยวประเทศที่สวยงาม การเดินทางก็โอเค
ปีนี้อารมณ์จะจะเย็นเย็นลงแล้วก็ การงานก็ดีขึ้น
อาจจะมีการเปลี่ยนงานนะครับที่ดีขึ้นนะครับ
ปีนี้จะจะจะสมหวังในเรื่องของงานหรือเรื่องตำแหน่ง

การเงินก็ดีไปด้วยนะปีนี้นะครับอาจจะมีโชค เสี่ยงโชคได้
หรือเล่นหุ้นอะไรพวกนี้ ปีนี้จะจะกำไรเยอะ
ความรักค่ะอาจารย์ความ รักราศี ธนูความรัก
ความรักปีนี้ก็ดีด้วยนะครับธนูเพราะนั่นก็จะสมหวัง คือจะหวานชื่นนะครับบาง
บางคู่ก็มีข่าวดีนะครับ
มีอะไรต้องเตือนกับชาวราศีธนูไหมคะ?
ถ้าธนูนี่ระวังเกี่ยวกับเพื่อนนะเพราะว่า ใช่มีเรื่องความรักดี
แต่ว่าเพื่อนเนี่ยอาจจะหักหลังเราได้ บางคนเนี่ยนะ เพื่อนที่คบกันมานานอะไรเงี้ย
จะแปรเปลี่ยนไป ตรง นี้ระวังเรื่องเงินทอง เพราะว่าบางทีเราไปช่วยเขาอะไรเงี้ย ค่ะ
อาจจะ เสียความรู้สึกพอสมควรนะครับ
มังกรนี่ก็อาจจะ ถ้าเลื่อนตำแหน่งนี้ก็จะได้ตำแหน่งสูงไปเลย
หมายถึงว่าขึ้นไปเร็วด้วยนะครับ
หรือถ้าเราจะลงทุนอะไรใหม่ๆนี้ก็จะได้ผลกำไรเร็วแล้วก็เยอะนะครับ
รวมถึงโชคลาภ ลอตเตอรี่หรืออะไรก็ได้เสี่ยงโชคนะครับ
ในเรื่องของการเงินราศีมังกรเป็นยังไงบ้างคะ
การเงินก็รู้สึกว่าเก็บเงินได้มากขึ้นแล้วก็ใช้เงินน้อยลงอันนี้ก็ก็ดี
หรือจะซื้อบ้านซื้อรถคนราศีมังกรปีนี้เหมาะกับการซื้อรถนะครับ

ความรักน่าจะดีด้วยนะครับ ก็จะสมหวังส่วนใหญ่
จะสมหวังทุกคู่นะครับ ชาวราศีมังกรจับคู่กับราศีอะไรดีคะ ที่
ที่จริงคนราศีมังกรถ้าจับคู่กับราศีมังกรด้วยกัน ปีนี้จะดีมากจะดีมาก
หรืออีกราศีหนึ่งคือราศี ราศีพฤษภ อันนี้ก็จะดี
พฤศพพิจิกได้นะครับ อันนี้ก็จะดี
แต่ถ้าเป็นราศีกรกฎเนี่ย มักจะเป็นคล้ายๆคู่คู่คู่อริมากกว่า ค่ะ
คู่ ไม่ถูกกันมากกว่านะครับไม่ถูกกัน
เราไปต่อกันที่ราศีกุมค่ะ ราศีกุม ครับ ถ้าราศีกุมที่เก
ก็ปีนี้ก็รู้สึก ถือว่ากลางๆไม่ไม่ถึงกับดีมากนะครับ ค่ะ
อาจจะเหมือนมีชีวิตที่เปลี่ยนไปเยอะปีนี้
อาจจะเช่นงานอาจจะจะมีการเปลี่ยนแปลงแต่ว่าก็ก็ยังไม่ไม่ถึงกับถูกใจอะไรเงี้ย
อาจจะต้องเปลี่ยนอีกในปีเดียวกัน
หมายถึงว่าปี หกสาม มันจะเปลี่ยนสองครั้งก็ได้

คนราศีกุมนี่อย่าเพิ่งเข้าเพราะว่าอาจจะอาจจะไปมีปัญหามีมีศัตรูอะไรได้นะครับ
ความรักก็รู้สึกจะผิดหวังนิดนึง
คนรักกันอยู่เนี่ยมีโอกาสที่ทะเลาะขัดแย้งกันได้ครับ
อันนี้ต้องต้องใช้ความอดทนมาก
มาก แล้วถ้าเราอยากช่วยเขาให้แบบสิ่งไม่ดีเบาลงอะ
แล้วก็เวลาเราทำบุญอะไรอย่างเงี้ยเราก็ขอไปด้วยนะครับ
หรือถ้าปล่อยปลาไหลเนี่ยปล่อยทั้งหมด สิบตัวนะครับ
แล้วก็ขอเรื่องนี้ ขอให้สมหวังนะครับ
ก็คิดว่าช่วยได้นะครับ ช่วยได้เยอะ
ถ้าราศีมีนนี่เป็นราศีที่ดีอีกราศีหนึ่ง

แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับ การเงิน
การเงินนี่หมายถึงว่า น่าจะได้จากงานเนี่ยเยอะ

บางคนก็ขายทรัพย์สินใหญ่ๆได้นะครับ

คนคนราศีมีนเนี่ยมีโอกาสร่ำรวยปีนี้เยอะมาก นะครับ
หรือถ้าซื้อลอตเตอรี่ก็มีโอกาสถูกได้

แต่ว่าจะถูกเล็กๆเนี่ยแต่ต่อเนื่องทั้งปี
ราศีมีนมีเรื่องอะไรน่าห่วงไหมคะอาจารย์เพราะว่าดีทั้งสามเรื่อง
ราศีมีนนี่อาจจะมีเรื่อง น่าจะมีเรื่องญาติผู้ใหญ่
เพราะว่าปีนี้ญาติผู้ใหญ่จะเจ็บป่วย

เหมือนเราได้ใกล้ชิดผู้ใหญ่แล้วก็ได้ดูแลท่าน
อะไรเงี้ย อันเนี้ยเรื่องเนี้ยที่จะมี
ค่ะก็ถือว่าเป็น โอกาส นะเป็น โอกาส
ให้เราได้ดูแล ท่านมากๆ แล้วผู้ใหญ่ก็โอเคนะ

วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์โสรจานวลอยู่มากๆนะคะ
ที่มาให้ความรู้กับเราเกี่ยวกับเรื่อง สิบสอง ราศีค่ะ ครับ